ดูเรื่องของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะคะ
แล้วก็แหล่งผลิตฐานหินแม่เมาะเนี่ยนะคะตอนนี้
ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ใช้แค่เพียงผลิตกระแสไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ
วัตถุประสงค์เปลี่ยนไปแล้วนะคะมีการพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนโดยรอบโรงไฟฟ้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานชุดความจริงที่แม่เมาะ
จากฐานหินสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนวันนี้เสนอตอนสุดท้ายค่ะ
งอกหินย้อยที่งดงามภายในถ้ำวิมารเทวา

ว่าถ้ำป่องลมเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ที่อยู่ระหว่างการพัฒนาโดยชาวบ้านท่าสี
ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง
จริงๆแล้วถ้ำตรงนี้เราก็พบเมื่อปีสี่สองแล้ว
แต่ว่าในการพัฒนา ทำทางลงนี้
เรา เพิ่งจะมาทำเมื่อปีห้าแปดนี่เนาะ
ที่ว่าทำเป็นจริงๆจังนะครับผม
ทางเดินตรงนี้ก็ รับ การสนับสนุนงบ
ประมาณจากกฟผแม่เมาะนะครับเนาะ
เป็นงบของ งบพัฒนาตำบล
ได้มาประมาณ หกหมื่น บาทครับ
แต่เราก็มาซื้อเหล็กซื้อวัสดุเนาะนะครับ
แล้วก็รวมจนถึงค่าใช้จ่ายค่าแรงงานต่างๆเนี่ยครับผม

ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงโบราณคดีที่ชาวบ้าน
พบ ส่วนมากจะเป็นภาพช้าง เป็นภาพสัตว์นะคะช้าง มีช้าง มีนกยูงที่เห็นชัดนะคะ และหมีขึ้นต้นไม้ และรูปมือรูปมือเยอะ เยอะมากเลยค่ะ คือตรงนี้เขาเรียกว่าจุดขุดค้นโบราณคดีจุดมนุษย์โบราณจุด
ฝรั่งเศสมาขุดจุดแรกคือจุดตรงนี้ค่ะ ฮะ แล้วเจออะไรบ้างครับ เจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณแค่ครึ่งซีกเพราะว่ามันขุดต่อไปไม่ได้เนาะ ทางผู้เชี่ยวชาญฝรั่งเศสท่านบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสัตว์แทะเพราะมันตื้น
ต้องบอกว่าอายุประมาณ หมื่นสองพัน ปี
เนาะเขาเอาเอากระดูกจาก
สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ แต่การพัฒนาสถานีท่องเที่ยวบ้านท่าสีโดยชุมชน

และการสนับสนุนจากคนในพื้นที่
ก็ท้อท้อเหมือนกันครับท้อเนอะ
เพราะว่าการทำงานในด้านนี้
ถ้าไม่มีงบเราเราก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ
ชุมชนเราเองก็ให้ความสนใจน้อยมาก
นี่คือปัญหาอุปสรรคนะครับผม พอมี
มีไม่กี่คนเนาะที่ให้ความสนใจในตรงนี้
พอผมมองดูแล้วว่าถ้าผมไม่ทำ
ก็คงไม่มีใครทำอะ ครับผม
แล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคต

ผมเนาะเพราะว่าของเรามีแต่ว่าเราไม่พัฒนาอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะ
ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ทั้งสวนพฤกษชาติและสวนเฉลิมพระเกียรติ

รวมไปถึงการจัดงานแม่เมาะเฟสติวัล

เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ให้ท้องถิ่น
จัดมาเป็นประจำถึง สิบสาม ปีแล้วนะครับ
โดยเฉพาะที่ เนินเขา
ที่มีการฟื้นฟูสภาพเหมือง
ปลูกไม้ดอกไม้ประดับมากมายจนทำไปเป็นเทศกาลท่องเที่ยวแมว
นะครับอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นปฏิทินการท่องเที่ยว ของจังหวัดลำปาง
และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ผู้คน โดยทั่วไปก็จะเริ่มเข้าใจ
แล้วก็จะมาเที่ยวที่จังหวัดลำปางมากขึ้นครับ
เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ที่แม่เมาะเนี่ยเหมือนกับเป็นบ้านของเขาโดยตรง
นั่นคือสิ่งที่ความยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่เขาดูแล้ว
เกิดความหวงแหนทรัพยากรที่เรามาทำให้มันเกิดเป็นมูลค่าทางแม่เมาะ Festival ก็ดี
ที่เราจัดเนี่ยเราจะก้าวข้ามในสิ่งที่เขามองว่าเราเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ย
เราเรากลับพัฒนาให้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องท่องเที่ยวไปเลย
เรายังพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ภายในแม่เมาะเองนะครับ
ซึ่งเราได้จ้างมหาลัยนะฮะทำการศึกษาว่ามีสถานที่ใดบ้างในแม่เมาะเนี่ย
จะสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพได้นะครับ
ซึ่งปัจจุบันเราก็ได้วิจัยเสร็จแล้ว นะว่ามันมีแหล่งใดบ้าง
ต่อไปเราก็จะพัฒนาตรงนี้
ว่าให้มันมี ยกศักยภาพของมันขึ้นมานะครับ
ก็อยากจะให้มันมีรายได้ในอนาคตเนอะ
เขาจะได้มองเห็นว่าสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อใคร
ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนในหมู่บ้านคนทั่วไปอีก
เนาะนะครับ ก็ไปรวม รวมจนถึงประเทศเราเนาะนะครับ
เพื่อการพัฒนาร่วมกันนะครับผม
อยากจะให้มันเกิด เป็นแหล่ง
ที่ว่าให้มีคนเข้ามาเที่ยวชมนะครับ
กฟผ.แม่เมาะวันนี้จึงไม่ได้ทำเพียงผลิตไฟฟ้า
แต่พัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้าให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน